สำหรับประเด็นแรกในไทยรัฐเจาะประเด็นค่ำคืนนี้นะคะ
เจาะกันเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งก็มีทั้งบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
เมาแล้วไปขับชนนักศึกษาแล้วก็เหตุหนุ่มซิ่งจักรยานยนต์
แล้วก็ไปตกท่อน้ำจนเสียชีวิตด้วยนะคะ
ติดตามรายละเอียดจากรายงานกันเลยค่ะ
เริ่มที่จังหวัดกาฬสินธุ์คุณตาอายุ เจ็ดสิบ ปี
ขับรถเก๋งกำลังจะเลี้ยวเกิดตกใจรถจักรยานยนต์ตัดหน้า
ทำการเลี้ยวหลบทำให้รถเก๋งเสียหลักปีนเกาะกลางถนน
และชนเข้ากับเสาไฟฟ้าอย่างจัง
เหตุเกิดบนถนนสายกาลสินเขตเทศบาลเมือง

บาดเจ็บบริเวณศีรษะและใบหน้า
ก่อนเจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
ที่จังหวัดชายภูมิเกิดอุบัติเหตุ
มีรถยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองคนเสียชีวิตหนึ่งราย
ทราบชื่อคือนางสาวพัทราพรหรือน้องมิ้วอายุสิบเก้าปี
เหตุเกิดบริเวณหน้าร้านในอำเภอโอชา
สอบสวนทราบว่านายบุญเพ็งชัยปะปังอายุหกสิบสามปี

พอตำรวจขอตรวจกับต่อยและทำร้ายเจ้าหน้าที่
แล้วขับรถหลบหนีก่อนพุ่งชนนักศึกษา
ที่พากันขี่รถจักรยานยนต์สวนมา
จนมีผู้เสียชีวิตดังกล่าว
ที่จังหวัดภูเก็ตหนุ่มรับเหมาทำเฟอร์นิเจอร์

ขับกระบะติดเครื่องจู่รถไหลลงทะเล
นักท่องเที่ยวชาวบ้านช่วยเหลือขึ้นมาสำเร็จ
เหตุเกิดบริเวณหาดญาตินุ้ยตำบลราวัย
เพราะดีไม่เกิดการสูญเสีย
สอบถามทราบว่าระหว่างที่กำลังจอดอยู่ที่จุดจอด

ออกมายืนบริเวณข้างรถและใส่เกียร์ว่างเอาไว้

ในระหว่างนั้นก็ได้เจอกับเพื่อนและเดินไปทักทายเพื่อน
ทำให้รถคันดังกล่าวไหลพุ่งลงทะเลไป
ที่จังหวัดบุรีรำกล้องวงจรปิดจับภาพสุดสลด
นักเรียนชายลูกครึ่งไทยฟินแลนด์ชั้นม หก
ซิ่งรถจักรยานยนต์มาตามลำพัง
เสียหลักหลุดโค้งมรณะชนขอบบานประตูระบายน้ำ

ร่างลอยกระเด็นตกลงไปในช่องระบายน้ำ
หัวฟาดคอหักเสียชีวิตคาที่
เผยว่าที่เกิดเหตุเป็นจุดเสี่ยงอันตราย

ประกอบกับบริเวณสะพานไม่มีราวปูนกั้น

ทำให้รถที่สัญจรผ่านไปมา
เกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายราย

เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกทำตู้คอนเทนเนอร์
ร่วงใส่รถกระบะที่จอดขายผลไม้อยู่ริมทาง
สอบถามนางสาวสุปรานีบุญล้อมกับเงินอายุ ยี่สิบแปด ปี

ขณะกำลังขายของเห็นรถบรรทุกวิ่งมาด้วยความเร็ว
และเบี่ยงซ้ายเพื่อเข้าช่องทางคู่ขนาน

จากนั้นตู้คอนเทนเนอร์ก็ร่วงตกลงแล้วก็ถลาย

เพราะดีกระโดดหลบทันไม่เช่นนั้นอาจจะเจ็บหนักกว่านี้